หาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะก็มีคนคนหนึ่งค่ะ
เป็นหลานชายอยู่ในอาการเมาแล้วไปจ่อยิงน้าชายจนเสียชีวิตนะคะ
พอนำตัวไปสอบสวนก็คือเขามอบตัวเองนำตัวไปสอบสวนเขาสารภาพบอกว่าทำไป
ในวันนั้น ไม่ยอม รวมทั้งถูกปีค่ะ

หลังล้มลงกับพื้น
ที่นายอมรินจะวิ่งหนีไป
ต่อมานายอมรินมือปืนได้เข้ามอบตัวกับตำรวจสภหาดใหญ่นะคะ
แล้วก็เปิดเผยถึงสาเหตุที่ยิงน้าเขยบอกว่า
มาจากเรื่องที่ถูกพูดเหยียดหยามมาตลอดค่ะ
เป็นเรื่องที่พ่อของตัวเองซึ่งเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สาม
เคยถูกยิงเสียชีวิตเมื่อหลายปีก่อนแต่ว่าจนถึงวันนี้ยังจับคนร้ายไม่ได้เลยนะคะ
เหมือนกับว่านายอมรินใช้ไม่ได้นะเคยเขาพูดแบบนี้เป็นประจำ
ประจวบเหมาะกับช่วงที่เกิดเหตุอยู่ในอาการมืนเมาด้วย
และเดินไปขอนั่งร่วมวงขอไปนั่งด้วย
แต่กลับถูกไล่ก็เลยบันดาลโทษะ
จึงเดินกลับไปที่บ้านไปหยิบปืนมายิงเพื่อระบายความแค้นนะคะ
ตำรวจก็ นำตัวส่งดำเนินคดีค่ะ ครับ